มีผู้หญิงคนนึงเธอบอกเธอไม่ได้หึงหวงอะไรสามีหรอก
ถ้าอยากจะมีคนอื่นเนี่ยมาหย่ากันให้เรียบร้อย

และระหว่างทางนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนอื่นมีคนนู้นมีคนนี้เยอะแยะไปหมด

กูบอก มึง มึงมึง อย่าไปต่อยเลย ไป แน่ มึงต่อยกูเลย มึง อย่าอย่า กูบอกมึงแล้ว พอพอ กูบอกมึงแล้วอย่ายุ่ง มึงแล้วว่าอย่ายุ่ง กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วว่าอย่ายุ่ง ไป อย่าอย่าอย่าอย่ากูบอกให้ไป
อ๋อมันออกประตูนู่น พี่ยอมจับมัน แล้วมาทำไมกันเนี่ย ไม่

บนรถบรรทุกขนอ้อยของสามีฮะ

นี่เปิดประตูเข้าไปนี่เจอเต็มเลย
แต่ก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคะ

แต่ตัวภรรยาก็บอกว่าจะตามตบให้ครบ
จนกว่าจะมาหย่าให้จบ
คือเธอบอกก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกจะมีใครอะไรมาหย่าก่อนสิ

อย่างนี้มันก็ถูกชาวบ้านเขาติฉินนินทามันก็แหม่

ขึงพ่งขึงผ้าดูบนรถบรรทุกนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเขาก็แยกย้ายกันไปตรงนี้นะฮะ
แล้วก็คลิปไปโพสต์ในโซเชียลนะครับ
บอกว่าสามีเนี่ยจะมีใหม่ไม่ว่าแต่ให้มาเลิกมาหย่ากันก่อน
ที่ผ่านมาเธอบอกเธอรักสามีมาก ซื้อรถบรรทุกให้ทำมาหากิน
แต่เอารถมาทำแบบนี้ วันนี้เราก็เลยไปถามฝ่ายของเจ้าของคลิปนะครับ
ฝ่ายภรรยานะครับบ้านอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
เธอบอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับสามีมาสิบแปดปีนะมีลูกด้วยกันสองคน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สามีเธอทำแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมแบบนี้มาตลอด
เธอตามจับได้ก็ เนี่ยฮะตามไปราวีจนมีข่าวคึกโครมมาอยู่คนหนึ่งแล้ว
แต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรม เธอบอกทำมาหลายอย่างนะ แต่เราก็ไม่สนับสนุนนะ
เธอบอกมีตบตีก็มีเอาปืนมาขู่ก็มี เธอโดนก็มี สามีโดนเธอบุกไปก็มี
แต่ยังไงสามีก็ไม่ยอมหย่า แล้วครั้งนี้มันสุดทนนะฮะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสามีไม่กลับมาหย่าเนี่ยเธอจะตามไปแบบนี้เรื่อยนะ
จะไปมีความสุขที่ไหนเธอก็จะตามไปราวี
ถ้าอยากมีความสุขโดยไม่มีเธอไปรังความเนี่ยก็ต้องมาหย่ากับเธอเธอบอก
เขาก็จะมีอารมณ์แบบ เขาเป็นคนรุนแรงอะค่ะเขาชอบทำร้ายร่างกายด้วยอันนี้ประเด็น
ญาติพี่น้องอาทั้งพ่อแม่เขารับรู้ตลอดว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ถ้าสมมุติว่า มีการตบตีกันครั้งนี้เกิดขึ้นก็คิดว่าจะไปแจ้งความค่ะ
ก็บอกกับทางทางพี่พี่สาวน้องสาวเขาก็จะพูดอย่างนี้แหละถ้าไม่ไหวพี่แต้วไปแจ้งความเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อยากเรื่องอยากหย่าอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบ แยกแยกย้ายกันใช้ชีวิตแค่นั้นเลยค่ะ
นี่คือเหตุผลทางฝั่งของฝ่ายผู้หญิงนะครับทุกผู้ชมครับเราก็อยากฟังเหตุผลทางฝั่งของผู้ชายนะ ค่ะ
แต่วันนี้ไม่เจอคุณพี่เขาที่บ้าน ติดต่อก็ไม่ได้นะฮะ เห็นที่บ้านบอก ปิดเบอร์มือถือ ไม่สามารถติดต่อได้